คุณผู้ชมฮะมาถึงช่วงไทยรัฐช่วยด้วย
นี่ต้องร้องดังแต่ผมอาจจะตะโกนดัง
ไม่เท่ากับเสียงของคุณยายและคุณตา
แล้วก็ชาวบ้านที่เขาร้องมาบอกว่าถนนเส้นนี้นะ
พังแบบนี้มา สามสิบ ปีแล้ว
ชั่วอายุคนแล้วที่หน่วยงานไม่เข้ามาซ่อมแซม
ดังนั้นมาติดตามเรื่องนี้ในไทยรัฐช่วยด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ถนนไม่มีใคร
มาดูแลขอให้ท่านมาดูแล

เราด้วยครับพี่น้องให้มาช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย
โอ้โหนี่แหละฮะความเดือดร้อนของชาวบ้านตาแฮม
ที่หมู่สิบสามตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ

กับสภาพถนนที่เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้
ต้องทนใช้กันมานานร่วมสามสิบปีแล้วนะครับ
ทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหร้องไป
ตั้งหลายหน่วยงานแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่

เข้ามาช่วยซ่อมแซมถนนให้สักทีเลยนะครับ
คนในหมู่บ้านตั้งฉายาให้ถนนสายนี้ว่า
ถนนโลกพระจันทร์นี่ฮะ
แล้วก็พอถนนเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วฝนตก
น้ำมันก็ขังชาวบ้านก็เลยเอามาประชดด้วยการ
เอาข้าวมาปลูกในบ่อตรงนี้ซะเลยนะฮะ

อ้าวงั้นเรามาดำนากันตรงนี้ซะเลยนะครับ

ในเมื่อมันขึ้นชื่อว่าถนนแล้วมันใช้ได้ไม่ดีเนี่ย
ก็ทำเป็นอย่างอื่นซะนะครับ
ถนนเส้นนี้ยาวประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรนะครับ

ใช้เป็นเส้นทางในการสัญจรหลัก
ช่วงหน้าร้อนหน้าหนาวยังพอทนคุณ

แล้วก็ใครที่มีฝีมือดีหน่อย

แต่ใครที่ขี่จักรยานหรือขี่มอเตอร์ไซค์ไม่คล่องเนี่ย

เขาบอกอย่าได้เสี่ยงเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่มีชาวบ้านเนี่ย

รถพยาบาลกว่าจะเข้ามารับ

ฝ่าฟันมาถึงชาวบ้านบอก
บางคนอาจจะตายไปก่อนแล้วด้วยซ้ำนะ
ฟังเสียงคุณยายเล่าให้ฟังหน่อยถึงกรณีนี้นะครับ

ยายไปเรียกหนึ่งหกเก้าแล้วหนึ่งหกเก้ามาช้า
รถมาช้าเพราะทางมันไม่ดี

ก็ยายปวดมาก จ้า
ยายก็เลยเอารถญาติมารับไป
แล้วแล้วหนึ่งหกหกเก้าก็โทรไปว่ายาย
คือปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมานานแล้วครับ
หน่วยงานไหนที่รับผิดชอบ เส้นทางสายนี้
ขอให้ ลงมาดูแลพวกเราด้วย
ลองมาดูแลพวกเราด้วยเพราะพวกเราเดือดร้อนมากครับ
ไม่ว่าจะสัญจรไปมา

เจอน้ำนี้ก็ต้องกลับไป

อย่างนี้นะแย่ไหมครับแย่แย่ไหมพี่น้องแย่

ชาวบ้านเขาร้องกันเสียงดังเลยนะฮะอยากให้หน่วยงาน
เข้ามาช่วยเพราะว่าทนใช้เส้นนี้มา
สามสิบกว่าปีแล้วมันมีความเดือดร้อน

เราก็เอาเรื่องราวนี้มาสะท้อนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกัน

ฝากเข้ามาช่วยชาวบ้านตาแฮมหมู่สิบสาม

จังหวัดสุรินทร์กันหน่อยนะครับเพราะว่าชาวบ้านก็คาดหวังไว้ว่าหน่วยงานจะมีความจริงใจในการเข้ามาช่วยพวกเขานะครับ